อีกที่หนึ่งที่ก็ฮือฮาไม่แพ้กัน
สาวค่ะเขาไปรุมร้อมขอกระซิบใกล้หู
แถมยังออกแรงเขย่าแบบจนหมดแรงกันเลยทีเดียว
โปรยแบบนี้แล้วอยากรู้กันเลยว่ามันคืออะไรที่ไหน

วัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพระราราม
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

เนี่ยสาวเข้ามากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะฮะ
ยกมือพนมจุดทูปขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณ

ด้วยความเชื่ออันแรงกล้า

เดินทางมาจากอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี

หลังจากจุดทูปเรียบร้อยอธิษฐานแล้ว
ต้องไปกระซิบขอพรที่ข้างหูของขุนช้าง

บอกเลยอยากจะได้อะไรขอไปเลยเต็มนะคะ

มาดูที่อ่างน้ำตาเทียนอีกที

ที่มันตั้งอยู่บริเวณหน้าพ่อขุนช้างนี่แหละ

นี่ไงเพราะมันจะค่อนข้างเบลอไงคุณ

แต่ไม่เป็นไรของแบบนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง

แต่ถ้าหากว่ายังไม่หนำใจแล้วก็แนะนำค่ะ

โอ้ทั้งแรงทั้งตัวทุ่มไปเลยค่ะ

นี่อย่างนี้ไง คุณเซียมซีอะอย่าเรียกเป็นบ้องสิ นะ

เรียกบ้องไม่ได้ใช่ไหม ไม่เอา

เขย่ากันไปออกแรงช่วยกันนะคะ
แล้วได้อะไรก็แล้วแต่จะเอาไปเสี่ยงโชคกัน

คิดว่าไปออกกำลังกายก็ดีเหมือนกัน